เรียกให้ทนายพัฒน์ไปพบตำรวจรับทราบข้อกล่าวหา สามสิบ พฤษภาคม แต่วันนี้ทนายพัฒน์ไปก่อนเลยนะคะ

ค่ะก็คือนายชัยยาคุ้มอ่ำนะคะ
นางสาวธนิชาเอกสุวรรณวัฒน์หรือว่าทนายพัฒน์ทนายความของแอมสายนายวันนี้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
ซึ่งทางด้านทนายชัยยาทนายส่วนตัวของทนายพัฒน์ก็บอกว่าวันนี้พามายืนยันเจตนาบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับความผิดที่ถูกหมายเรียก
ทนายพัฒน์เองก็บอกเหมือนกันนะคะว่าปฏิเสธข้อกล่าวหาไปแล้วเพราะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่เคยส่งกระเป๋าไปให้คุณไม่เคยส่งกระเป๋าคุณก้อยไปให้แก้วที่เป็นเพื่อนแอมเพราะไม่รู้จัก
กระเป๋าแบรนดเนมรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรทนายพัฒน์ก็ไม่เคยใช้
ประเด็นนี้มันน่าจะมาจากการที่ตำรวจไปสอบปากคำหนึ่งในผู้ต้องหาแล้วซัดทอดมา
ไม่รู้ว่าอาจจะอยากถอดตัวเองออกจากการเป็นทนายของแอมหรือเปล่า
ลองฟังเสียงทนายพัฒน์นะคะ
แบรนด์ด้วยไม่รู้ไม่รู้จักแบรนด์ไม่รู้จักขนาดไซส์ขนาดหรืออะไร
มือนกัน อย่าบอกอย่าบอก คนรับของ ของผู้ต้องหาคนอื่น อีกคนหนึ่ง ไม่อยากให้เป็นทนายใน
เรียก เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวให้ไปตอบในสำนวนเนาะ
เลยไปต่อ เลยทีเดียว อ่าเดี๋ยว ดูในสำนวนเลย

อะไรที่คิดชั่วทำชั่วเราไม่ทำ
เราทำแต่สิ่งที่ดีแล้วมันอยู่ในกรอบของกฎหมาย
ส่วนประเด็นที่มีกระแสข่าวว่าแอมจะฟ้องทั้ง
พิธีกรสื่อดังสื่อมวลชนตำรวจนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างหารือกันแต่ยืนยันว่ามีการฟ้องแน่
ถ้าใครอยากรู้ว่าตอนนี้แอมเป็นยังไงบ้าง

เพราะว่าสารจะเบิกตัวแอมมาขึ้นเบิกความในชั้นศาล
ในคดีฟ้องหมินประมาทนายระพีชำนาญเรือค่ะ
คุณระพีก็คือคนที่เป็นคนติดต่อรวบรวมทุกอย่าง

จนทำให้จิ๊กซอแต่ละชิ้นมาต่อติดกัน
จนทำให้แอมมีคดีสิบห้าคดีนะตอนนี้ค่ะ

ถ้าจะมีการทำอะไรหรือเปลี่ยนแปลงอะไรจากตัวเธอ

ล่าสุดที่เข้าไปเยี่ยมในทันทะสถานหญิงกลาง
บอกว่าให้รอดูหนึ่งมิถุนายนได้เลยนะคะ

อันนี้คือทนายพัฒน์พูดนะ ส่วนทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยหรือว่าอดีตทนายแม่
ของคุณแตงโมจำได้ไหมคะที่ตอนแรกบอกว่าแอมเนี่ยเซ็นแต่งตั้งให้เขาเป็นทนายเหมือนกัน
ซึ่งเขาจะเป็นทนายให้ก็ต่อเมื่อแอมยอมรับสารภาพในคดีของคุณก้อย
ล่าสุดถอนตัวแล้วนะคะโดยบอกว่าเพราะแอมไม่ยอมสารภาพในคดีคุณก้อย เขา บอกผมตั้งแต่วันที่ผมเข้าไปเยี่ยม เมื่อตอนวันที่ยี่สิบสี่แล้วครับ แต่ผมมานั่งตรึกตรองดูอีกครั้งหนึ่ง ว่าเขาไม่รับสารภาพแล้วผมก็อธิบายเหตุผลทุกอย่างให้
แล้ว และเขาก็ยังบอกว่าเขาจะยังสู้ต่อ ผมก็เลยตัดสินใจถอนเมื่อคืนนี้
อะบิ๊กโจ๊กว่ายังไงบ้างเพราะว่ามีข่าวมาว่าแอมจะฟ้องทั้งบิ๊กโจ๊กแล้วก็ชุดทำงานในคดีนี้ด้วย
โดยทนายพัฒน์บอกว่าจะฟ้องกลับด้วยพรบอุ้มหายฐานบังคับขู่เข็นให้รับสารภาพ
โจ๊กบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยการสอบปากคำแอมทุกครั้งแอมเป็นคนร้องขอให้บิ๊กโจ๊กเข้าไปสอบปากคำเอง
ไม่ได้มีการขู่เข็นเลยส่วนในพรบการป้องกันการอุ้มหายแล้วก็ซ้อมทรมานเนี่ยเอาไว้ใช้กับตำรวจนอกรีด
แต่นี่เป็นคณะทำงานที่แต่งตั้งมาตามมาตรฐานวิชาชีพ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะฟ้องฟ้องไปเลยไม่เป็นไร
แต่สุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องจำนวนต่อหลักฐานอยู่ดีเพราะถ้าหลักฐานไม่พอศาลก็คงไม่ออกหมายเรียก
โจ๊กทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะคะว่ากฎหมายก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เวรกรรมมันมีอยู่จริงนะ
เราต้องต้องถอนการปล่อย แอม
เป็นคนที่ขอพบผมเองนะครับนะเขาเขาเป็นคนติดต่อมาขอพบผม
ผมกับลูกน้องเนี่ยก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรเพราะเราเราไม่ได้ไปบังคับใครอยู่แล้ว
คือเรื่องกฎหมายเป็นส่วนหนึ่ง แต่เรื่องเวรกรรมเนี่ยมันมีจริงนะครับนะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้เรื่องกฎหมายก็ว่าไปแต่เวรกรรมมันมีจริง
ทุกคนนะครับที่เราแจ้งข้อหาเขาเนี่ยเขามีสิทธิ์ฟ้องได้หมด
เขาจะฟ้องใครก็ได้หมดนะครับเขามีสิทธิ์
แต่ว่าตำรวจเนี่ยต้องยืนอยู่บนหลักการตำรวจต้องไม่ลงเป็นไปเป็นคู่ขัดแย้งกับเขา